ใช่พูดถึงเรื่องนี้ตลอดเลยนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาตามความคืบหน้ากันหน่อย

เพื่อที่จะติดตามแล้วก็จัดการปราบปรามแก๊ง
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้พร้อมกันนะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อยู่กับอาจารย์แล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมขีดเส้นใต้เรื่องนี้มาหลายครั้ง
อย่างที่คุณน้ำแข็งว่าก็คือว่า ไม่อยากให้คนที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง
ต้องวิ่งพล่านเป็นไอ้บ้าอีบอกว่าจะให้ธนาคารอายัดบัญชีของตัวเองได้
มันยุ่งยากมากต้องไปที่โรงพักต้องไปแจ้งความเอาหลักฐานแจ้งความ
มาไปตรงนั้นไปตรงนี้เอามาให้ธนาคาร กว่ามันจะอายัดได้
มันไปถึงไหนแล้วมันโอนกันเป็นทอดออกไปต่างประเทศหมด
ทุกอย่างดำเนินการ เบ็ดเสร็จจบ
ปรากฏว่า วันนี้ มีข่าวดีผมถือว่าเป็นการขานรับที่ดี
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะวันนี้มันมีหัวข่าวที่ผมอยากให้ท่านได้เห็นในจอ
รับแจ้งความทางออนไลน์ ผบตรกับรองผบตร.
จับมือผนึกกำลังกัน กับ ยี่สิบเอ็ด ธนาคาร
รับมือคดีออนไลน์ นี่เห็นไหมฮะทั้งผบตรทั้งรองผบตร.
ข่าวโดยสรุปก็คือว่า เมื่อวานนี้ พลตำรวจสุวัสด์แจ้งยอดสุข
ผบตรเป็นประธานเปิดศูนย์รับแจ้งความออนไลน์คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
แล้วทำยังไงครับเขาบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
ระหว่างตำรวจ กับสมา สมาคมสถาบันการเงินของรัฐ กับสมาคมธนาคารไทย
กับธนาคารสมาชิกรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ธนาคาร ทั้งประเทศ
ฝ่ายตำรวจ ก็ขนตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาเต็มไปหมด
นอกจากผบตรแล้วมีพลตำรวจดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
รองผบตร มีพลตำรวจโทปรีชาเจริญสหายานานนท์
ผู้ช่วยผบตรมีพลตำรวจโทสิริพงศ์ติมูลา
อันนี้ ผู้บัญชาการสอบสวนสืบสวน คดีทางเทคโนโลยี
เท่านั้นไม่พอ ผู้บัญชาการ
ผู้บังคับการทุกหน่วยทั่วประเทศมากันพลึบ
แล้วฝ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องมีใครมามั่ง
มีผู้แทนกระทรวงดิจิตอล มีกสทชมีปปง.
มีธนาคารแห่งประเทศไทยมีเครือข่ายผู้ให้โทรศัพท์มือถือ
มีสมาคมพนักงานสอบสวนเข้าร่วมด้วย
นี่เป็นทีมใหญ่เลยนะครับเมื่อวานเนี่ย
แล้วในข้อตกลงนี้ วิธีการทำงานเป็นยังไง
ลองฟังพบตรอธิบาย
ผบตรบอกว่าโครงการนี้จะทำให้ประชาชนเข้าถึงตำรวจอย่างง่ายขึ้น
ด้วยการแจ้งความทางเว็บไซต์
คอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟน
โดยจะต้องลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตน
แล้วกรอกข้อมูลทางคดีตามขั้นตอน
เสร็จแล้วเนี่ย ผู้ที่แจ้งความจะได้รับเลขรับความแจ้งความออนไลน์
และผู้บริหารคดีเอามาวิเคราะห์ข้อมูล
แล้วจะส่งต่อไปยังสถานีตำรวจ
ที่ผู้แจ้งสะดวกเดินทางไปแจ้งความ
โดยสถานีตำรวจที่ได้รับเรื่อง
จะเริ่มกระบวนการสืบสวนทันทีที่ได้รับข้อมูล
จากระบบรับแจ้งความออนไลน์

จะนำเสนอผู้บริหารคดี
เพื่อจ่ายคดีให้แก่พนักงานสอบสวน
โทรนัดหมายผู้แจ้งหรือผู้เสียหายมาสอบปากคำ
แล้วก็ให้รายงานความคืบหน้า ในระบบออนไลน์
โดยผู้เสียหายสามารถติดตามความคืบหน้า
ส่งข้อมูลเพิ่มเติมหรือสอบถามปัญหาผ่านระบบได้ตลอดเวลา

แล้วที่พบตรท่านบอกเพิ่มเติมเนี่ยท่านฟังนะ
ประชาชนสามารถไปแจ้งความคดีนี้โดยตรงได้ทุกสถานีที่สะดวก
แม้สถานีตำรวจนั้นจะไม่มีอำนาจการสอบสวน
ก็จะส่งเรื่องไปยังสถานีตำรวจที่มีอำนาจการสอบสวน

ทั้งนี้จะได้รับความสะดวก

ไม่ต้องไปรอคิวที่สถานีตำรวจนี่

ไม่ต้องการในเรื่องเดิมซ้ำหลายครั้ง
และสามารถร้องขอให้ธนาคาร
ระงับธุรกรรมทางการเงินได้อย่างรวดเร็ว
เพื่อไม่ให้เงินของผู้เสียหาย
ถูกโอนไปยังเครือข่ายของคนร้าย
นี่ ฟังดูแล้วเป็นประโยชน์มาก
ถามไปที่ฝ่ายตัวแทนธนาคารว่าเขาทำได้ไหม
คุณชัดชัยสิริไลเนี่ย
ประธานกรรมการสมาคมสถาบันการเงินของรัฐบอกว่า

พร้อมสนับสนุน และร่วมมือกับตำรวจ
หวังว่าความร่วมมือครั้งนี้จะช่วยเหลือประชาชน
ป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีประเภทต่าง
และส่งผลดีต่อความมั่นคงของประเทศ
แล้วธนาคารแห่งประเทศไทยว่ายังไง
เมื่อวานนี้คุณสิริธิดาพนมวัน
ผู้ช่วยทปทธนาคารแห่งประเทศไทย
เธอบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ที่ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
ผนึกกำลังกันแก้ปัญหาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ที่ระบาดมากในขณะนี้
โอ้ ผมถึงบอกว่า
อันนี้เป็นข่าวดี
ที่นำมาขีดเส้นใต้ให้รับรู้ทั่วกัน
เราก็ต้องรอดูจากนี้ไปว่า
เออขั้นตอน วิธีการปฏิบัติ

พอลงไปในรายละเอียดแล้วก็มีปัญหา
อันนี้ถ้าทำได้จริง จะเป็นประโยชน์มาก

ท่านผู้ชมที่เจอปัญหาถูกหลอกลวงออนไลน์เนี่ย
พอเจอเขาปั๊บถูกหลอกถูกโอนเงิน

ให้โทรไปที่สายด่วน
สายด่วนเนี่ยเลขจำง่าย

หรืออีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สามพัน ไอ้ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สามพัน

อย่าเอาเฉพาะเวลาราชการก็จะดีมาก
เพราะเวลาพวกนี้มาหลอกเราเนี่ย
มันหลอกก็ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง

ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี
อันนี้ไม่เฉพาะแก๊งคอนเซนเตอร์อย่างเดียวนะ

สั่งอีกอย่างหนึ่งได้อีกอย่างหนึ่ง

แล้วถามว่าวิธีการจะเข้า

กดไปกดมาอยู่นั่นน่ะไม่ได้

น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่

มันจะเอาอยู่ไหม

ที่เคยเป็นโคศกตำรวจนครบานเนี่ย
ตอนนี้ไปอยู่เป็นผู้บัญชาการตำรวจ

มันบอกว่าพบสมุดบัญชี

แล้วตกอยู่ในบ้านของผู้ต้องหา
ฉะนั้นคุณก็เจอคดีฟอกเงิน

กับกรุงสุโขทัยเท่านั้นแหละมันด่าว่าไอ้ควาย แล้วก็บอกว่ามึงไม่ไปเปิดกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยล่ะ
เราก็ตอบไปว่ากำลังเก็บตังค์จะไปโปรดอยู่ เดี๋ยวกูจะไปเปิดเพิ่มกรุงศรีวิไลไปด้วยอีกทีหนึ่ง
มันตอบว่าบัญชีบ้านมึงล่ะสิ มีกรุงศรีอยุธกรุงศรีวิไลด้วยแล้วก็วางสาย
ต้องเล่นกับมันอย่างนี้ครับ คือถ้าโทรมาแบบนี้ต้องเล่นกับมันแบบนี้
มันจะได้รู้ว่าเรารู้ทัน เอาละนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้จะรอดูครับว่า
ตอนนี้เจอกันเยอะไปหมดคนในวงการสื่อนี่ก็เจอกันไปเยอะ
เมื่อวานนี้น้องนุ่งโทรมาอีกสองลาย เกือบไป เกือบไป
ระหว่างตำรวจกับสถาบันการเงินคราวนี้ จะได้ประโยชน์จริงหรือไม่ครับคุณน้ำแข็งครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะ